รายชื่อที่มานี่คือเป็นเป็นสรุปเป็นข้อสรุปว่าได้เก้าเสียงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะของอนาคตใหม่ ก็เดี๋ยว เราก็ดู

ยังไม่มีโอกาสได้พบกับทุกท่านเลยนะครับ

แต่เอกสารที่ส่งถึงประธานสภา

ตามข้อกฎหมายทุกประการครับ สสเก้าคนนั้นสามารถใช้ชื่อว่าสังกัดพรรคภูมิใจไทยได้แล้วใช่ไหม คะ ก็ เราต้อง
ส่งใบสมัคร นะครับ

เมื่อแจ้งแล้วก็เหมือน คุณศรีนวลนะครับ
เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็
ถือว่าเป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทย
นะครับ จะมีการต้อนรับอย่างเป็นทางการแล้วก็มา

มาทำงานไม่ได้มาฉลองอะไรด้วยกันเอง

เยอะมากที่สุด เยอะที่สุดเท่าที่

อย่างที่ผมเรียนไงครับว่า

ทุกที่ที่ทำไปทุกอย่างมันก็อยู่ภายใต้
บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ

หรือว่าเป็นเพิ่งเกิดขึ้นใน
รัฐธรรมนูญปี หกสอง นะครับ รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ

มีการ

ครับ เท่าที่ได้มีการพูดคุยกับสสอ่าอดีตสสสอนาคตใหม่

บ้านหลังใหม่จะให้ในสิ่งที่เขา อยากจะได้และสิ่งที่เขาต้องการโดยเฉพาะคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชน

บ้านหลังใหม่บ้านนี้ไม่ใช่บ้านที่ให้สมาชิกทุกคนมาอยู่
แล้วก็มีความสุขสบายใจไม่ใช่
บ้านหลังนี้เข้ามาต้องทำให้ประชาชนสบายใจ
ต้องทำให้ประชาชน ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ประโยชน์ทุกอย่างต้องตกอยู่กับพี่น้องประชาชน
ไม่ได้ประโยชน์ตกอยู่กับคนในบ้าน

หลับนอน นะครับ หลับนอนพักผ่อนตามสภาพของร่างกาย

แต่ว่าทำให้พรรคภูมิใจไทยขึ้นมาเป็น ranking อันดับสองของในพรรคร่วมรัฐบาล ไม่

ขอให้เป็น พรรคที่มีบทบาท

มีหน่วยงานในกำกับดูแลที่ ทำงานให้เกิดความ เจริญรุ่งเรืองกับของบ้านเมือง

นั่นก็คือสิ่งที่เรา อาสาเข้ามาทำงาน
ก็ก็มีมีเจตนารมณ์อยู่แค่นี้ไม่มีเจตนารมณ์อื่น กังกัง
ไม่รู้เลยอันดับอะไรนะครับ

กังวลกับแรงเสียดทานที่จะเกิดขึ้นจากประชาชนที่เคยเลือกเขาในนามพรรคอนาคตใหม่ ก็ทำงาน

พวกผมโดนแรงเสียดทานมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
เราก็ทำงานก้มหน้าก้มตาทำงานไป นะครับ
แล้วก็หวังว่าเมื่อ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์
มีสิ่งที่เราทำให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้
ก็เราก็คงจะได้รับความ เห็นใจแล้วก็ไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน
ซึ่งมันก็ผ่านมามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
พรรคภูมิใจไทยเริ่มมาที่สส ยี่สิบกว่าคน นะครับ
เลือกตั้งครั้งแรกปีห้าสี่มีสามสิบกว่าคน

พอเลือกตั้งปีห้าสี่มีสามสิบกว่าคน
ปีห้าเจ็ด ที่ยกเลิกไปก็มีประมาณ ยี่สิบกว่าคนถ้าเกิดไม่ไม่ยกเลิกนะ
ลองคำนวณกันเล่นๆนะครับแล้วมาปีหก
เราก็มีสมาชิกเพิ่มมาเป็น ห้าสิบเอ็ด คน
ก็ถือว่า ก็ คงได้รับ
สารความเห็นใจจากพี่น้องประชาชนในสิ่งที่เราตั้งใจทำงานกัน
มองว่าทำไมพรรคภูมิใจไทยถึงเป็นตัวเลือกให้เขามาเลือกแทนที่จะไปพรรคอื่น ทำงาน เป็นพรรค
ทำงาน Operation Party นะครับ เข้ามาทำงานไม่ได้มาเลย
มาเดินเดินเกมการเมืองเพราะเราอ่อนเรื่องการเมือง
เรา เอาเรา เราแข็งเรื่องการทำงาน เราไม่ค่อยแข็งเรื่องการเมืองบ้านหลังนี้จะอบอุ่นมาก ขึ้นไหมคะ
เพราะฉะนั้นเราเอาจุดที่แข็งนะมาเป็นจุด ที่จะทำให้พี่น้องประชาชน
เกิดความมั่นใจว่าเราทำงานได้นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปหลังจาก
พระราชบัญญัติงบประมาณปี หกสาม เนี่ย ได้มีการ
บังคับใช้อย่างสมมั่นว่า ผลงานต่างๆงานต่างๆที่ค้างคาอยู่
ก็จะจะออกมาผลักดันได้มากยิ่งขึ้นเศรษฐกิจของของไทยก็น่าจะ
ได้รับการกระตุ้นแล้วก็พยายามที่จะ สิ่งที่เราทำก็คือ เงินไทย
ใช้เงินไทยซื้อของไทย ให้คนไทยทำงานสร้างงานให้คนไทย
เราก็พยายามที่จะอยู่ในกรอบตรงนี้เพราะเราเชื่อ
ว่าประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยถ้าเรา เรามีความต้องการมากพอ
มี ขนาดเศรษฐกิจ มากเพียงพอที่จะ
อันนี้มันเป็น มันเป็นความใฝ่ฝันของตัวผมเอง
เราเราตั้ง พรรคนี้ขึ้นมาก็เพื่อเพื่อเพื่อเพื่อให้คนไทย นะครับ

เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ให้มากที่สุด

มันไม่ใช่เป็นภารกิจอย่างเดียว

ขอบคุณค่ะ รอ รอ ครับ

ก็หัวหน้าเซ็นไง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ก็ยังมีเวลาอยู่นี่แต่มันต้องรีบมีเวลาตั้งหกสิบ